ไปเที่ยวที่จังหวัดสุรินครับแล้วก็ได้ไปทำบุญไปกราบไหว้ด้วย
เพราะว่าจะไปกราบไหว้พระพุทธรูปองค์ดำศักดิ์สิทธิ์ที่นั่น
แล้วเขาบอกว่ามีรอยพระพุทธบาทที่มหัศจรรย์มากเลยครับ
ไปกันที่เนินสี่ร้อยบ้านขยองตำบลตาตุมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์
ที่นี่เขามีแหล่งท่องเที่ยวที่ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวมาเพื่อกราบไหว้ขอพร
พระพุทธรูปองค์ดำที่ชาวบ้านในพื้นที่เชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ
ไล่ไปเรื่อยคุณผู้ชมครับจากตั้งแต่ต้นทางไปจนถึงปลายทาง
คุณก็จะเจอนี่กับพระพุทธรูปองค์ดำอย่างที่ผมบอก นอกจากพระพุทธรูปองค์ดำแล้วนะครับ ค่ะ
ที่นี่ยังมีเดินหินที่ชาวบ้านมากราบไหว้แล้วเขาเรียกเป็นภาษาเขมร เขมรว่าธมอกัก ว่า
ธมอเกือกแปลว่า อะเขาบอกว่าแปลว่าเป็นหินรองเท้า คือมันมีหินขนาดใหญ่ที่มีลักษณะคล้ายรองเท้าบูทครับ
ชาวบ้านที่เนี่ยเอาดูไปเรื่อยนะชาวบ้านเขาบอกว่าเป็นรอยพระพุทธบาทศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ
คล้ายกับรอยเท้าด้านซ้ายของคนขนาดใหญ่บนหิน ซึ่งมีรอยพระพุทธบาทที่อื่นที่จะมีลักษณะเป็นหลุมเว้าแต่ที่เนี่ยลักษณะมันจะนูนขึ้นมา อ๋อนี่ไง
ที่อื่นมันเว้าลงไปไง มันคล้ายๆเป็นหลุมแต่ที่นี่มันเหมือนเป็นนูนขึ้นมาเป็นภาพสามมิติ อารมณ์คล้ายๆอย่างนั้น
แล้วยังมีรอยเท้าขวาที่ไม่เต็มเท้าอีกด้วย คือลักษณะมองแล้วคล้ายๆกับว่า เป็น รอยแบบ เออไม่เต็มเท้าอะครับ อ๋อแบบนี้ ไม่เต็มเท้า
แล้วก็ชาวบ้านเขาเชื่อว่าเป็นรอยของไม้เท้านะ ลักษณะเดินด้วยไม้เท้าหรือว่ารอยปักกรดของพระพุทธองค์เมื่อพุทธกาลนู่น
แล้วที่เห็นขาวนี่คือแป้งแล้วนะฮะ

ยังไงซะพอไปกราบไห้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเนี่ย

คุณก็จะได้พบกับผาคอยนาง

ครับหน้าผาคอยนางครับ
เป็นหน้าผาหินติดแนวชายแดนไทยกัมพูชานะครับ
ขึ้นไปบนผาจะเห็นวิวที่เป็นประเทศกัมพูชาด้วย

อยากลองไปเที่ยวแล้วก็กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ

เนินสี่ร้อยบ้านขยองตำบลตาตุ่มอำเภอสังขระจังหวัดสุรินทร์นะครับ

เพราะว่าใครที่อยากจะไปสักการะพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ก็ไปได้
ใครที่อยากจะไปเห็นรอยพระพุทธบาทแปลกเก๋ก็ไปได้
ใครอยากชมธรรมชาติก็ไปได้ด้วยเหมือนกัน